ก็เคยเป็นอดีตสามีภรรยากันนะคะ
แต่ว่ากลับมามีปัญหากันนะคะ
เพราะว่าเธอบอกว่าถูกอดีตสามีเนี่ย
เอาภาพเอาคลิปภาพที่
ซ่อนกล้องเอาไว้ถ่ายตอนที่มีเพศสัมพันธ์กันนะคะ
เรียกเงินจากเธอนะคะคุณมิ้นท์ค่ะกับในตองนะคะ
คือสองคนนี้เนี่ยคบกันมาแปดปีนะคะมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
ปัจจุบันก็เลิกรากันไปแล้วแล้วคุณมิ้นเนี่ย
เป็นผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อตอนต้นปีหกสามในตองเนี่ย
ติดยาเสพติดก็มักจะทำร้ายร่างกายเธอกับแม่
กลางปีหกสามในตองเนี่ยแคปภาพตอนที่เธอกับเขามีเพศสัมพันธ์กัน
ซึ่งตอนนั้นในตองเนี่ยแอบซ่อนกล้องเอาไว้แล้วถ่ายคลิปนะคะ
ส่งภาพนี้มาแล้วมาเรียกเงินสองแสนบาทคมขู่
ว่าถ้าไม่ให้จะปล่อยคลิปเต็มหลังจากนั้นกลางปีหกสาม
ตองถูกตำรวจจับข้อหาเสพยาเสพติดค่ะก็ โกรธแค้นเธอ
เพราะคิดว่าเธอเป็นคนบอกตำรวจตอนที่ค้นห้องเนี่ย
ตองก็บอกว่าทรัพย์สินของตัวเองหายไปร้อยยี่สิบสี่ล้านนะคะ
ตองเนี่ยตอนนั้นติดคุกไปสองปีแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา
เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วพอพ้นโทษมาเนี่ย
กลับมาข่มขู่เธออีกแล้วเรียกเงินจำนวนเท่าเดิม
บอกถ้าไม่ให้จะฆ่าให้ตายคมคู่
จะแจ้งความจับข้อหารักทรัพย์จากที่บอกว่า
เงินหายไป๑๒๔ล้านบาทด้วยนะคะ
ยังไม่พอนะคะเธอบอกว่าตามระรานเธอถึงที่ทำงาน
จนเธอต้องลาออกแล้วก็ส่งต่อคลิปที่ว่าเนี่ย

เพราะฉะนั้นเธอเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกว่าเครียด
เครียดมากแล้วก็รู้สึกเสียใจอยากจะจบเรื่องนี้ค่ะ
เวลาเขาถือโทรศัพท์หนูจะพยายามระวังตัวเองมาก
เพราะว่าหนูก็กลัว
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปติดตั้งแต่เมื่อไหร่

เพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูถึงต้องขอความช่วยเหลือไปจากคุณกัน
เพราะว่าลำพังหนูตัวคนเดียวหนูทำอะไรไม่ได้
ถ้าหนูแจ้งความหนูก็ได้แค่แจ้งความ

หนูก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นคนดังนะ
อย่างเงี้ย เดี๋ยววันหนึ่งคนมันก็ลืมแปะ
เขาก็ไม่หยุดทำร้ายหนูสักที
นี่คือความเดือดร้อนของผู้เสียหายนะคะในตอนนี้

ได้ชี้แจงผ่านทางโทรศัพท์บอกตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่
แล้วเล่าให้ฟังบอกว่าเลิกกับอดีตภรรยาเพราะจับได้ว่าเธอมีผู้ชายคนอื่น
ตองยืนยันบอกไม่เคยทำร้ายอดีตภรรยา
หลังจากหย่าแล้วเนี่ยภรรยามาเก็บของที่บ้าน
แล้วก็น่าจะเอาของบางอย่างเอาทรัพย์สินบางอย่างไปด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องคลิปที่มีการถ่ายไว้ตอนมีเพศสัมพันธ์กัน
ตองอธิบายแบบนี้ค่ะบอกว่าอดีตภรรยาเป็นคนให้หากล้องมาติด
เพราะว่าตอนที่เธอเสพยาเนี่ยก็มักจะมีอารมณ์
ตองยืนยันบอกไม่ได้เป็นคนส่งคลิปหรือส่งข้อความข่มขู่เรียกเงิน
แต่โทรศัพท์หายไปแล้วบัญชีโซเชียลส่วนตัวก็เข้าไปใช้งานไม่ได้ค่ะ
กันจอมพลังค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พาผู้เสียหายไปที่สภ.อ่างทอง
ไปติดตามความคืบหน้าที่ฝ่ายภรรยาเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
แล้วก็ขอให้ตำรวจออกหมายจับในตองเนื่องจากมีการข่มขู่คุกคาม
ตำรวจสพเมืองอ่างทองเบื้องต้นสอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียด
แล้วก็บอกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารออกหมายจับ
แต่ว่าจะข้อหาไหนบ้างก็เดี๋ยวต้องรอดูหลักฐานแล้วก็ความผิดค่ะ